โหบ้านหรือว่าถ้ำหรืออะไรคะเนี่ยอยากย่ายเต็มไปหมดเลยโอ้ย
เหนื่อยดิฉันต้องมาทำความสะอาดบ้านฝนตกก็อย่างนี้แหละคุณ
สิงสารสัตว์มาอาศัยอยู่เดือดร้อน อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
พวกสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์เลื้อยคานสัตว์มีพิษเนี่ยอาจจะมาอาศัยอยู่แล้วก็ต้องถือโอกาสนี้ทำความสะอาดกันให้เรียบร้อยด้วย
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะหลายพื้นที่ฝนตกนะคะตกหนักกว่าเมื่อวาน

บอกว่าตกเนี่ยมันอาจจะตกในจุดที่คุณผู้ชมไม่ได้อยู่ก็ได้
ดูข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ใครดูรู้ก่อนร้อนหนาวเมื่อวานนี้คงจำได้นะคะ
ว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยไม่ได้ชุ่มฉ่ำเท่าวันนี้เห็นไหมคะว่านอกจากเขียวแล้วยังมีส้มมีเหลืองนั่นแปลว่าพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนชุ่มฉ่ำฝนตกหนักรวมถึงคลื่นสูงด้วยปัจจัยหลักๆนะคะก็มีทั้งเรื่องของความร้อนแล้วก็เรื่องของลมลมความหย่อมความร้อนก็คือตัว แอล ค่ะ
ปกคลุมแถวเวียดนามแต่ว่ามันคล้อยต่ำลงมาเรื่อยๆทำให้รัศมีรังสีความร้อนเนี่ยคล้อยลงมาขณะที่มีลมใต้พัดขึ้นมาปะทะกันทำให้บริเวณแนวเส้น หนึ่งพันหก หนึ่งพันแปด และเส้นนี้นะคะ หนึ่งพันสิบ นี้นะคะมีฝนตกชุ่มฉ่ำ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดเดาเลยค่ะก็คือภาคใต้ภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคอีสานตอนบนนั่นเองเนี่ยค่ะลมพัดมาแบบนี้
รุนแรงมากขึ้นเรื่อยเรื่อยด้วยนะคะมาดูหย่อมฝนกันหน่อยจากโมเดลจำลองอากาศนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีฝนตกลงมาเรื่อยกรุงเทพเนี่ยไม่มี
แต่ว่าภาพนี้นะคะเป็นช่วงของตอนบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไป
ภาคใต้ตอนล่างนี่นะคะนับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาเลย
ชุ่มฉ่ำหนาแน่นนะคะปกคลุมไปด้วยฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคอีสานภาคตะวันออกก็ฝนตกชุ่มฉ่ำเช่นเดียวกันนะคะ
มาดูกันหน่อยว่าคลื่นค่ะคลื่นของภาคใต้
ทั้งฝั่งอนามันและฝั่งอ่าวไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง
วันนี้พื้นที่ที่เห็นอยู่นะคะก็คือพื้นที่ที่เป็นสีฟ้าฟ้า
คลื่นประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรนะคะก็คือโดยเฉลี่ย
ไม่ได้สูงมากเพราะว่ายังคงมีเกาะแก่งของประเทศเมียนมานะคะที่ปกคลุมที่กั้นไว้อยู่ค่ะ
ส่วนภาพรวมแล้ววันนี้ภาคเหนือภาคอีสานก็ถือว่าตกไม่แพ้กันค่ะ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะกระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาคหนักพื้นที่เบาบ้างบางพื้นที่บางพื้นที่แค่ครึ้มมา
รวมทั้งภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยเหมือนกัน
คำว่าตกร้อยละหกสิบนี่หมายความว่า
พื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตกแค่หกสิบของพื้นที่เท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่จุดที่เราอยู่
ก็ต้องคอยตรวจสอบข้อมูลกันล่ะค่ะ

เพราะว่าตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนไปถึงแปดมิถุนายนนะคะ
ก็จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น
พัดแรงรวมถึงคลื่นสูงด้วยก็ยังไม่เหมาะสำหรับการเที่ยวพักผ่อน
ว่าหลายคนจะใช้เวลานี้ไปเที่ยวกันแล้ว
ส่วนกรุงเทพมหานครบอกว่าตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ก็จะเป็นเขตที่มีต้นไม้มีความชื้นอยู่
เพราะฉะนั้นใจกลางเมืองเนี่ยก็อาจจะน้อยมากจริง
เพราะว่ามันร้อนค่ะไม่มีปัจจัยเสริมที่ทำให้ฝนตก
อย่างไรก็ตามนะคะสภาพอากาศแปรปรวนได้ตลอด

ส่วนใครอยู่บ้านนะคะอยากจะทำความสะอาดบ้าน
ก็อย่าลืมค่ะดูแลสอดส่องให้ดีสัตว์มีพิษอาจจะมาทำร้ายทำลายสุขภาพของเรากันได้ค่ะ
ถ้าหากว่าเจอแมงมุมนะคุณผู้ชมก็ประคบเย็นก่อนถ้าหากโดนมันกัดแล้วก็รีบไปหาหมอ
ดิฉันเห็นท่าไม่ดีไปทำความสะอาดบ้านก่อนดีกว่านะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ